คุณผู้ชมครับโอ้โหดูสิเนี่ยใบพริกก็หงิกงอเหมือนกันนะครับ
นอกจากคนจะหนาวสั่นแล้วใบพริกเนี่ยนะครับก็ได้รับอิทธิพลจากอากาศเย็นแดดแรง
ที่ทำให้ต้นพริกของเราตอนนี้โอ้โหดูอาการแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ
แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะดีขึ้นหน่อยเพราะว่าแสงแดดที่ก่อนหน้านี้ส่องมาโดนใบพริกเยอะเป็นพิเศษ
ค่อยอ่อนกำลังลงนะครับเช่นเดียวกับความหนาวเย็นก็ออกไปด้วย
ซึ่งความเย็นเหล่านี้ก่อนหน้านี้เข้ามาปกกลุ่มเมืองใดของเรา
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กลุ่มความชื้นที่อยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดกลุ่มเมฆกลุ่มหมอกต่าง
ดังนั้นจึงทำให้ลักษณะของประเทศไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ
แต่ถ้าหากเราดูในสัปดาห์นี้ก็จะพบว่ากลุ่มความกลุ่มอากาศเย็นนะครับ
เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อยอ่อนกำลังลง
ทดแทนด้วยความชื้นที่เข้ามาเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้ก็มาจากบริเวณอ่าวไทย
จึงทำให้หลังจากนี้อุณหภูมิในบริเวณตอนกลางก็จะค่อยอุ่นขึ้นนะครับ
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นสภาพอากาศนั้นค่อนข้างร้อนอบอ้าว
จะสังเกตว่าในบริเวณเมืองไทยของเราในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่า
ตอนนี้พุ่งมาประมาณสามสิบหกแล้วนะครับบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
และที่สำคัญในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากนี้
ช่วงตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างฝั่งอ่าวไทยปริมาณฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คลื่นก็จะมีกำลังที่อ่อนลงตามลมหนาวที่อ่อนกำลังลง
หลังจากนี้คงต้องรอไปถึงประมาณสิ้นปีนะครับเราจะได้เจอกับอากาศเย็นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นในระยะนี้เกษตรกรที่ปลูกพริกอุ่นใจได้เดี๋ยวผมขอไปดูสวนพริกผมก่อนแล้วกันนะครับว่า

มันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู อ่าเฮ้ออะไรฮะ
อยากจะถามคุณสืบสกุลว่ากรุงเทพยังมีลุ้นเจอโอกาสหนาว

กำลังลงแบบนี้ทำให้เรื่องของค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก

นะครับดังนั้นฝุ่นมันยังคงสะสม
ช่วงแรกจะเป็นลักษณะของสม็อก

ก็เลยดูฟ้าในกรุงเทพขมุกขมัว
เขาบอกไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์

สามพรานอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา
หก เพราะว่าตอนนี้บ้านเราในกรุงเทพนะ
ค่ามันเกินมาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงหกสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ

ไม่รู้ว่าเป็นหมอกเป็นควันหรือเป็นฝุ่น